มาดูความเดือดร้อนของกลุ่มแม่ค้าในตลาดสด
รัตนากรไร่วนาสินอยู่พื้นที่จังหวัดชนบุรี
แม่ค้าหลายคนบอกว่าถูกขโมยอาหารสด
รอบระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยโดนไปหลายคนแล้วนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้ชัดเจน
แต่ตำรวจจับคนร้ายคนนี้ไม่ได้สักทีนะคะ

ก็คือเขาขี่รถจักรยานยนต์มานะ
แล้วก็เวลาที่เขาขโมยบางทีก็เข็นรถเข็นมาบ้าง
บางทีก็เอาถุงพลาสติกมาเตรียมใส่อาหารสดที่เขาขโมยบ้าง

เอาใส่ถุงพลาสติกเอาใส่ถังก่อน
แล้วก็เทใส่ถุงพลาสติกที่เตรียมมา
แล้วหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหนึ่งในร้านที่ถูกขโมย
เธอบอกว่าเธอขายอาหารทะเลไง
สิ่งที่เธอถูกขโมยก็คืออาหารทะเลนั่นแหละ

ครั้งละในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
จนถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทุกครั้ง

แต่ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะฟังเสียงแม่ค้าหน่อยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดมาเดือนตุลาค่ะ ที่ผ่านมาแล้วก็มาล่าสุดก็วันที่หกของของเดือน ที่ผ่านมา เดือนนี้เดือนนี้
อะไรหายบ้างครับล่าสุด ก็เป็นกุ้งกับหมึกค่ะพี่
ครั้งก่อนก็เหมือนกันค่ะ หายไปไหนเยอะป่ะ เยอะค่ะทีนึงเยอะมาก ถามว่ารู้สึกยังไงก็ก็ก็แบบเสียใจอะพี่เสียใจแล้วก็คนเราอะมันทำมาหากินอะกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทอะมันมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
อีกหนึ่งคนแม่ค้าขายไก่สดค่ะ
นางสาวสรุดานิยมเดชาถูกขโมยไก่สดเหมือนกัน
น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัม

ช่วงเดือนธันวาคมปีก่อนเพราะถูกก่อเหตุไปแจ้งความไว้
แต่ว่าไม่มีความคืบหน้าเหมือนกันค่ะ
เธอก็บอกว่ากล้องวงจรปิดมันก็ชัดเจนนะ
พฤติการของคนร้ายในการขโมยไก่สด

แล้วเปิดฝาถังที่เขาใส่อาหารสดที่ใส่ไก่ไว้เนี่ยนะ
เอาไก่ใส่ตะกร้าบนรถเข็นแล้วก็เข็นออกไปแบบชิว
เสมือนเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานของร้านอะนะ
บางคนอาจจะเห็นแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเป็นลูกจ้างหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะแต่ว่าเขาเป็นขโมยนะคะนี่ผู้ชายคนนี้นะคะ
แม่ค้าบอกด้วยว่ายังมีแม่ค้าอีกหลายรายถูกขโมยสินค้าเหมือนกันนะคะ
รวมแล้วประมาณสิบครั้งต่อหนึ่งปี
ซึ่งเมื่อสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่ก็บอกเพียงว่า
รอออกหมายเรียกผู้ต้องหามาสอบปากคำ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลย

กลุ่มแม่ค้าก็เลยร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวซะเลย
เป็นการเตือนภัยด้วยเป็นการขอร้องให้ชาวบ้าน

มอบรางวัลนำจับให้แก่ผู้แจ้งเบาะแส

ตลาดสดรัตนากรไร่วนาสินจังหวัดชนบุรีค่ะ